ที่ก็ปรากฏการณ์ว่าเขาเจอคนที่ยืนแถวๆนี้ หลาย ๆ คนเป็นครอบครัวบ้างอะไรบ้างยืนตอนเช้ามืดอะเหมือนกับว่าจะไปทำธุระจะไปทำงานพาครอบครัวออกไปทำธุระนี่เขามาถามว่า ท่านมี
งานอะไร ถึงมีคนมาพักมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็บอกไม่มีหรอกแต่เขาเห็นหลายๆวันขึ้นมาเขาไปถาม ถามในความขึ้นมาว่าก็ไม่มีใครพักจริงๆ เขาก็เลย ไม่ค่อยกล้ามาอีกเหมือนกัน แล้วก็บริเวณตรงนี้เช่นเดียวกันก็คือที่ตำนานข่าวของคุณโยมท่านหนึ่งเนี่ย ได้ เล่าถึง รถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์จะวิ่งมาจากด้านนี้
ก็จะมีคนอยู่ในด้านเนี้ยข้างในเนี่ยพอสมควรเหมือนกัน
ดูช่วงใดช่วงหนึ่ง บางคนก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนี่คือตามตามเหตุปัจจัย

ก็เลยดูค่อนข้างจะทึบหน่อยหนึ่ง แต่ก็มีคนเห็นบ่อยๆ
คือประมาณนี้ที่เขาได้ได้ได้เล่ากันฟังเล่าสู่กันฟัง
คือบริเวณเนี้ยน้ำประปาซึ่งจะต่อมาจากถังใหญ่ของวัดเลยนะ
แต่ปรากฏว่างานบางช่วงบางตอนเนี่ยน้ำไม่ไหล
คือเปิดก๊อกน้ำไหนคือคือมันไม่ได้ปิดน้ำ
แต่เปิดน้ำไม่ใช้ตลอดเลยแต่ผมว่าน้ำเมื่อไหร่ก็ต้องใส่
ว่าเป็นเพราะเหตุใดน้ำไม่ไหลนี่คืออย่างปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บริเวณข้างบนนี้ก็จะมีคนเห็น คนเห็น

ไปที่เห็นหมายว่าเขาอยู่ด้านล่างนะพอมองขึ้นมาข้างบนว่าเห็นเป็นคนเดินมาหรือว่า ทำกิจกรรมบางสิ่งบาง
ญาณมันคือที่สามารถ มีความเชื่อว่า คือโลกวิญญาณคือ
คนที่ตายไปแล้วก็คือเราประกอบพิธีการเผาศพเท่านั้น แล้วก็มีการทำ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

พอสมควรเป็นสถานที่เก่า คือสร้างบนพื้นที่เก่า
แล้วก็จะมีญาติโยมเนี่ยเข้ามาทำบุญกัน แล้วก็ได้มาเห็นสถานที่ตรงนี้
อาจจะเป็นรูปของ เรื่องวิญญาณบ้างแล้วก็ มีปรากฏการณ์แปลกๆหลายๆอย่าง
เช่นคนขับรถมอเตอร์ไซค์หายเข้าไปในศาลา แล้วก็บนศาลาอาจจะมีคนที่ขึ้นไป
เดินเห็นคนเห็นสิ่งต่างๆบนศาลาซึ่งเป็นการแปลกอัศจรรย์ใจ
นี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนที่มีจุดประสงค์มีความมุ่งหมาย
อยากจะเห็นอยากจะรู้ หรืออยากจะสงสัยให้คลายลงไปก็มาดูกัน
มาตรวจมาพิสูจน์บางทีก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง
ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ฟังข่าวได้รับข่าวในส่วนต่าง
ก็มาดูกัน มาตรวจมาพิสูจน์ บางคนก็พบ บางคนก็ไม่พบ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสของแต่ละคนนั่นคือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนมีความสนใจ แล้วก็ให้ความสนใจหลายๆอย่าง
ก็มาตรวจกันมาดูกันแล้วก็สงสัยจะได้คลายความสงสัยคลายความวิตกกังวล
แล้วก็จะได้ประกอบกิจต่างๆตามที่ตนเองต้องการ
ที่นายแห่งจากอย่างรุะที่เมื่อกั้นพอเข้าไป
ยกได้ด้วยครับที่มีการจัดเที่ยงโทษจีน

ทิศบุญกุศลด้วยแล้วก็จะได้ไม่เกิดความวิตกกังวล
หรือเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวง
แล้วก็เรื่องความระอกใจเรื่องการกลัว

เตธรรมะเตธรรมะเตเตธรรมะเตธรรมะเตธรรมะ
यत्र
อย่างละดอกนะจ๊ะ
ข้างล่างใต้ตรงใต้โต๊ะด้วยนะคะ มีหมีข้างล่างด้วย
ค่ะ ด้านล่างก็ปักด้วยนะคะ